เดี๋ยวพาไปต่อกันอีกหนึ่งพื้นที่ไปที่จังหวัดพะเยากันหน่อย
ไปขอโชคขอลาบจากรูปปั้นเจ้าแม่จันเทวี
เพราะว่าเขาไปขอโชคลาภกันแล้วก็สำริดผล
ทีนี้ก็นำข้าวของเครื่องใช้ไปถวายกันเป็นจำนวนมากแบบนี้นะคะ
ขอเลขได้ไหมฮะ มีเหมือนกันเดี๋ยวลองดู
ใกล้จะออกสลากแล้ววันอังคารหน้า
ค่ะ เนี่ยเป็นภาพจากชาวบ้านนะคะ

เขานำดอกไม้ถูกเทียนไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
ขอพรจากรูปปั้นเจ้าแม่จันเทวี
วีระกษัตรีผู้ร่วมสร้างเมืองพะเยา
ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดป่าสักทองวัดป่าสักคำนะคะ
ที่บ้านหนองหวีหมู่แปดตำบลวังทองอำเภอเมืองพะเยา
ชาวบ้านหลายคนเนี่ยนะเขาเคยไปขอพร
ขอโชคลาภจากรูปปั้นเจ้าแม่จันเทวีแล้วสำริดผลไงคะ
หลังจากนั้นก็เอาเสื้อผ้าชุดไทยเอาตลับแป้งเอาลิปสติก
เข้าของเครื่องใช้ผู้หญิงเครื่องประดับไปถวาย
พระครูภัยศาลพนารักษ์เจ้าอาวาสวัดป่าสักคำบอกนะคะ
ตามพงศวดารโยนกกล่าวถึงเจ้าแม่จันเทวีเอาไว้
ว่าเป็นพระธิดาของเจ้าเมืองปัวหรือเจ้าเมืองน่าน
โดยย้อนกลับไปเก้าปีก่อน
พ่อขุนเจืองธรรมิกราชไปคล้องช้างที่เมืองน่าน
กษัตริย์ผู้ครองเมืองน่านจึงยกเจ้าแม่จันเทวี
ซึ่งเป็นธิดาให้เป็นมเหสี
แล้วก็กลายเป็นวีระกษัตรีผู้ร่วมสร้างเมืองพยาว
จนมีความรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบัน
ทางวัดเขาก็เลยทำรูปปั้นเจ้าแม่จันเทวีเอาไว้นะคะ
เพื่อเป็นอนุสรให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึง
แล้วก็กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบด้วยนะคะ
ครับไปที่สุโขทัยกันบ้างฮะ
ชาวบ้านเดินทางไปขอโชคขอลาบกับเรือไม้โบราณ
ที่ตั้งอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อมะขามเท่า
ริมถนนสายสวรรคโลกคลองยางหมู่สิบเอ็ด
ตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกนะครับ
หลังจากมีคนพบเรือลำนี้จมอยู่ในลำน้ำยมสายเก่า
ใกล้กับสารเจ้าพ่อมะขามเท่า
ก็เลยเชิญขึ้นมาบนฝั่งเพื่อให้ชาวบ้านสักการะบูชานะครับ
สำหรับเรือโบราณลำนี้เป็นเรือสร้างจากไม้พยอม
ความยาวเจ็ดวากว้างหนึ่งวานะครับ
ด้านท้ายเรือหักออกจากลำเรือ
ที่ผ่านมามีชาวบ้านมาขอโชคขอลาบจากเรือไม้โบราณจำนวนมาก
หลายคนก็สมหวังก็นำสิ่งของมาถวาย
บางคนส่องดูเรือโบราณไปมา
แล้วเห็นเลขมันลอยเข้ามาเตะตาเลยนะคุณนะ
ก็เขียนใส่กระดาษติดเอาไว้บริเวณสารเจ้าพ่อมะขามด้วย
เลขที่มีคนเขียนเอาไว้เอ้าเราก็ไปส่องดูไปอ่านตามที่เขาเขียนไว้
แปะกระดาษติดแบบนี้เลย
ติดแบบนี้มองไกลมองไม่เห็นเดี๋ยวบอกให้นะฮะเจ็ดสี่เก้าสองเจ็ดเก้า

ชาวบ้านทั่วสารทิศเดินทางไปขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียนทอง
ความยาวเนี่ยยี่สิบแปดเมตรที่พักสงฆ์บ้านจานนะคะอยู่หมู่สิบ
ในตำบลตำแยอำเภอพยุ
ชาวบ้านเนี่ยไปพบต้นตะเคียนต้นนี้จมอยู่ในลำห้วยของหมู่บ้าน
แล้วก็นำขึ้นมาไว้บริเวณที่พักสงฆ์
ให้ชาวบ้านได้สักการะแล้วก็ขอพร
หลายคนทราบข่าวก็เดินทางมาขอโชคขอลาภ
เชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่

ขณะเดียวกันพ่อค้าลอตเตอรี่ก็เอาลอตเตอรี่มาวางขาย

โดยเฉพาะเลขความยาวของต้นตะเคียนต้นนี้
ไม่ว่าจะเป็นสองแปดแปดสองอะไรแบบนี้
ช่วงเย็นเนี่ยนะเขาบอกว่ามีพิธีบวงสวงสมโพธิต้นตะเคียนทองด้วยนะ

ก็จะมีอสมจิตอาสาไปตรวจวัด
อุณหภูมิทุกคนที่เข้ามาในพื้นที่กันโควิดด้วย
นะฮะก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะครับ